จะหอนทำไมต้องหมาหอน คืนหมาหอนก่อนวันเลือกตั้ง
คืนหมาหอนก่อนวันเลือกตั้งซ่อมนะ
เพราะว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งซ่อม
รืนนี้เมื่อรืนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายก่อนหมาจะหอนนะฮะ
ผู้สมัครจาก แปด พรรคใครจะเข้าวิน
การเลือกตั้งซ่อมสนามนี้มีความสำคัญอย่างไร
ต่อการวัดพลังแล้วก็วัดฐานเสียงบ้าง
สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ
ศึกเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่
ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้ แม้ว่าจะมีความหมายในเชิงปริมาณของสสคือแค่คนเดียว
แต่ว่ามันเป็นการเลือกตั้งซ่อมที่เป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมาก
มันเพราะอะไรถึงเข้มข้นขนาดนั้น
เพราะเป็นการเลือกตั้งซ่อมที่แต่ละพักมีเดิมพันธุ์สูงด้วยกันทั้งนั้น
ประการที่หนึ่งเดิมพันธุ์ระหว่างพักใหญ่สองพัก
คือพลังประชารัฐพักรัฐบาลกับเพื่อไทยพักฝ่ายค้าน
มันเป็นเดิมพันธุ์ที่จะวัดความนิยม แล้วระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านไปในตัวด้วย
แล้วเชื่อกันว่าการแพ้ชนะในศึกเลือกตั้งซ่อมคราวนี้
สะท้อนถึงกระแส
และกระแสจะลากยาวไปถึงการเลือกตั้งทั่วไปในคราวหน้านี้ด้วย

ถ้าลองย้อนไปดูผลการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนมีนาคมในกรุงเทพ
มีนาคมหกสองพักพลังประชารัฐได้สอสอมาสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดเขต
พักเพื่อไทยได้มาเก้าเขต
พักอนาคตใหม่สิบเขต

คราวนี้ถ้าเพื่อไทยชนะ
ก็จะทำให้พลังประชารัฐเหลือสิบ

แล้วเพื่อไทยจากสิบเขตก็จะมาเป็นสิบเอ็ด
นี่มันมีนัยยะอย่างนี้
ซึ่งพักพลังประชารัฐ จะยอมให้เกิดสภาพนี้ไม่ได้
เพื่อไทยก็ถูกกดดัน
ให้แพ้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้
เพราะในทางการเมืองแพ้สองครั้งติดต่อกันเนี่ยกลับมายาก
มันจะเรียกว่าแพ้ถาวรเอา
อันนี้คือเดิมพันธุ์ระหว่างสองพักใหญ่คู่ปรับเก่า
เพื่อไทยกับพักพลังประชารัฐ
พักอื่นอื่นเอาลองดูพักเก้าไกล
พักเก้าไกรก็มีเดิมพันถึงอนาคตของพักในระยะยาวด้วย
พักก้าวไกลเนี่ยคือพักที่ถอดรูปแปลงร่างมาจากพักอนาคตใหม่
ซึ่งเมื่อเลือกตั้งทั่วไปตอนมีนา
ก็ได้สอสอมาอย่างที่ว่าแล้วล่ะ

เท่ากับพักเพื่อไทย เท่ากับว่าพักเพื่อไทยเท่ากัน
โดยกระแสจากคนรุ่นใหม่
วันนี้เนี่ยเวลามันผ่านไปสองปีกว่า
มันมีเรื่องมีราวมีความเปลี่ยนแปลงมากมายทางการเมืองเกิดขึ้นในพักนี้
คุณธนทร คุณปียบุตร คุณช่อ
หมดสมาชิกภาพความเป็นสอสอ
จนกระทั่งมีคำถามว่า
เลือกตั้งใหม่คราวนี้พักนี้
คณะนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมจากคนที่เคยใส่บัตรลงคะแนนให้พักอนาคตใหม่ไหม

คนกรุงเทพยังเอาด้วยไหม

หลักสี่คราวนี้คือคำตอบ
ถึงจะไม่ใช่คำตอบที่จะเอามาฟันทงได้
แต่ว่าแต่ละคะแนนที่พักเก้าไกลได้น่าจะบอกอะไรได้บางอย่างว่า
อนาคตในวันเลือกตั้งใหญ่จะเป็นยังไง

ที่มาเปิดตัวในสนามแข่งขันคราวนี้
ส่งผู้สมัครก็มีเดิมพันธุ์สูงเหมือนกัน

พักกล้าเนี่ยเป็นพักการเมืองตั้งตั้งใหม่
มีคุณกรจติกาวนิษฐ์ เป็นหัวหน้าพัก
สุวรรณภักดีเป็นเลขาธิการพัก
คราวนี้คุณอัธวิทย์ที่เป็นเลขาธิการพัก ลงมาชนเองครับ
ลงมาสู้ศึกครั้งนี้เอง ฉะนั้น ถ้าแพ้หรือได้คะแนนขี้เหล
เลขาธิการพักที่ลงมาชนเองเนี่ย หมดรูปเลยครับ
ฉะนั้นภาษาไพ่เขาจึงเรียกว่าเกหมดหน้าตัก มีแหวนมีนาฬิกาก็ถอดเกลงไปด้วย
เต็มที่ ถ้าชนะก็ถือว่าแจ้งเกิดอย่างมีศักดิ์ศรี
ถ้าเข้าสภาไปอย่างสง่าผ่าเผย ก็มีป้ายพรรคกล้าวางอยู่หน้าที่นั่ง
ถึงจะเป็นที่นั่งเดียวก็มีความหมาย ผลคะแนนจะเป็นภาพสะท้อนว่า
พรรคกล้าซื้อใจคนเมืองหลวงได้ ภาพของกรจติกาวนิช
คราวนี้จะถูกถามว่าขายได้ไหมในกรุงเทพ มีอรรถวิทย์สุวรรณภักดี
เป็นเลขาธิการพักด้วย นั่นคือพรรคพรรคกล้า
ถัดมาพักไทยพักดี ที่มีหมอวรงเดชกิจวิกรมเป็นหัวหน้า
ก็เอานโยบายเอาจุดยืนมาขายในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ และหมายมั่นปั้นมือว่าจะแจ้งเกิดให้ได้
ผลการลงคะแนนจะเป็นภาพสะท้อนแบบเดียวกับว่า
ชื่อหมอนรงเนี่ยหมอวรงเนี่ย จะขายได้แค่ไหน
ในอนาคตวันหน้า เมื่อเลือกตั้งใหญ่มาถึง
ท่านเห็นไหมครับว่าการเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่เขตเดียวแท้
แต่มันเป็นภาพสะท้อนและชี้วัดว่า พักการเมืองที่ลงสมัคร
พักไหนจะเป็นยังไงจึงไม่แปลกใจหรอกครับว่า
ทำไมแต่ละพัก จึงทุ่มเทพลังสู้กันอย่างเต็มที่ขนาดนี้
นอกจากจะเป็นการวัดคะแนนนิยมต่อพรรคการเมืองแล้วการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่คราวนี้
ยังเป็นการวัดสมรรถภาพการควบคุม การทำผิดกฎหมายของกกตด้วย
โดยเฉพาะในช่วงที่ กกตไม่มีเลขาธิการพรรคตัวจริง มีแต่เลขารักษาการ
ฉะนั้นจึงเชื่อว่าหลังเลือกตั้งผ่านไปคราวนี้
จะมีการร้องเรียนกล่าวโทษกันอุตลุดแน่นอน
เพราะข่าวที่เข้ามาระยะระยะก็คือว่า
ทำกันทุกรูปแบบที่จะให้ได้ได้คะแนนเลือกตั้ง
ทำกันทุกอย่างเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งเกิดขึ้นในเขตนี้
ถือว่าทำกันใต้จมูกกรกตเพราะสำนักงานกรกตตั้งอยู่ในเขตหลักศรีนั่นแหละ
อยู่ที่ศูนย์ราชการ แม้ว่ากกตกทมจะเป็นผู้รับผิดชอบ
การเลือกตั้งซ่อมคราวนี้ แต่กกตชุดใหญ่ ต้องไม่สอบตก
เพราะว่ากลไกการทำงานของกรกตช่วงหลังเนี่ย
ทำให้สังคมเสื่อมถอยศรัทธาลงไปเยอะ
คนเขาพึ่งพาในการจัดการทุจริตการเลือกตั้ง
บางคนเขาก็บอกพึ่งไม่ได้พึ่งได้น้อยลงทุกที
เพราะว่ากรกตจัดการกับคนโกงคนซื้อเสียงได้น้อยมาก
ทั้งทั้งที่กฎหมายที่ใช้อยู่
เปิดทางเปิดช่องให้อำนาจกรกตอย่างเต็มที่มากกว่าเก่า
แต่ว่าก็ยังทำอะไรคนทุจริตไม่ได้เท่าที่ควรจะเป็น
โดยเฉพาะในการเลือกตั้งปีหกสองที่ผ่านมา
มันมีภาพสะท้อนอย่างหนึ่ง ที่จะเอามาขีดเส้นใต้ปิดท้าย
การรับสมัครเลขาธิการกกต แทนพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
รับสมัครมาสิบกว่าวันแล้วครับ วันแรกแรกหลายวันแรกไม่มีใครมาสมัครแม้แต่คนเดียว
ต่อมาก็มีคนมาสมัครหนึ่งคน คือรองเลขาธิการที่รักษาการ
เป็นเลขาธิการอยู่คือคุณแสวงบุญมี
ถัดมาไม่กี่วันถึงมีคนมายื่นใบสมัครอีกคนนึง
ผลตำรวจตรีชะยะพลชัดชัยเดช
ตอนนี้มีกันอยู่แค่สองคน วันนี้วันสุดท้ายในการรับสมัคร
จะมีคนมาสมัครเพิ่มอีกกี่คนไม่แน่ใจ
แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมคนถึง
วันนี้วันสุดท้ายไม่รู้จะมาสักกี่คน
แต่สิบกว่าวันที่เปิดมามีแค่สองคน
ฉะนั้นก็ตั้งคำถามปิดท้ายไว้แค่นี้แหละครับ